จากเรื่องน้ำไปดูเหตุจากไฟกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
อุทัยธานีไฟไหม้โกดังฟางข้าวค่ะคุณผู้ชม
แล้วตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาทำเป็นคอกเลี้ยงวัวด้วย
ขออภัยเลี้ยงควายนะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะคุณผู้ชมไฟมันลุกไหม้รุนแรงเลย
เพราะว่าฟางข้าวก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะ
ควายกว่าสิบตัวที่ถูกเลี้ยงอยู่ในคอกตรงนี้เนี่ย

ภาพที่สลดหลังจากที่ควบคุมเพลิงได้แล้วเนี่ยก็คือ
ควายบางตัวเนี่ยก็ถูกไฟลวกมีบาดแผลชะกันเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเหตุการณ์ที่บ้านหนองมะเขือนะคะ
ข้อควายกับโกดังฟางข้าวมันอยู่ใกล้กัน
ควายในข้อกว่าสิบตัวมูลค่าเกือบหนึ่งล้านนะคุณผู้ชม
ก็มีการระดมรถดับเพลิงสี่คันมาสกัดเพลิงที่รุนแรงนะคะหลายชั่วโมงค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือพวกมันก็หนีไฟหนีตาย
นี่คือสภาพนะคะถูกไฟลวก
ของโกดังในสงวนช้างนามค่ะบอกว่าลูกชายตื่นมาจะไปดูความเรียบร้อย
แต่เห็นไฟมันกำลังลุกไหม้โกดังฟางข้าวนะคะไหม้อย่างเร็วเลย
ควายในคอกก็วิ่งหนีตายแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางนะคะแต่ก็มีที่หนีไม่ทัน
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะมันถูกไฟลวกนะคะ
ตามเนื้อตามตัวไปสามตัวก็มีแผลชะกันแล้วในจำนวนนี้เนี่ย
มีแม่พันธุ์สองตัวด้วยกำลังตั้งท้อง โอ้โห
ราคาก็เกือบห้าแสนนะคะ ส่วนฟางข้าวอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ครับ
เสียหายไปเยอะเลยนะคะกว่าห้าร้อยฟ่อนก็เกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมแล้วเนี่ยมูลค่าความเสียหายเบื้องต้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
นี่คือประมาณประมาณนะคะ
เห็นไฟมันไหม้แล้ว แล้วก็ปะทุขึ้นเรื่อยๆหรือไง
ถูกไหม้หมดไปหาไปโน่น อืม แล้วได้รับความเสียหายอะไรมั่ง
ฟางข้าวอะไรอย่างเงี้ย ฟางก็เสียหายหมดแล้วก็เพลิงควายก็เสียหายหมด อืม
อืม ก็มาดับช่วยกันจีดับไฟ แล้วก็ พุพองแล้วก็แยกควายออกมา ในคอก ควายมันแหกเชือกขาดแหกวิ่งไปหมด อ๋อ
อ่าส่วนควายที่ถูกไฟลวกเนี่ยค่ะ ครับ ปศุสัตว์เขาก็ฉีดยาทาครีมให้นะคะ
คือหนังมันหลุดออกมาก็จะเห็นเป็นสีชมพูชมพูแบบนั้นอันนั้นก็คือปวดแสบมากนะคะ
สุสัตว์เขาก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะหายดีนะคะ
ส่วนสาเหตุยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดได้ยังไงนะคะ
แต่ไม่คิดว่าจะมาจากการวางเพลิงเพราะเจ้าของเขาบอกเขาก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครค่ะ